ตอนนี้เนี่ยตัวเลขการติดเชื้อในต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นยังคงเป็นหลักแสนคนต่อวัน
ไทยเราเอาสถานการณ์ตรงนั้นมาประเมินกับการป้องกันการควบคุมในประเทศไทยอย่างไรนะครับ
นอกจากนี้จะต้องมีการเตรียมรับมือความพร้อมหากเกิดการระบาดในรอบสอง
ทางสบคมีการประเมินเรื่องความพร้อมต่างๆเหล่านี้ยังไงบ้างฮะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ จริงๆแล้วก็มีการประชุมกันทั้งในระดับของทางกระทรวงสาธารณสุข
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะครับ
ก็ได้มีการเอาหยิบยกขึ้นมาพูดในสปกของทางสาธารณสุข นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ยังได้นำเสนอในที่ประชุมของทางสปกสบคชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเวลาไม่ได้มีมากก็เลยไม่ได้นำเรียนแต่ก็ดีนะครับเดี๋ยวผมได้กล่าวถึงด้วยอีกทีแล้วกันนะครับว่าณตอนนี้เนี่ย เรื่องของความ พร้อม
ในเขตสุขภาพที่หนึ่งถึงสิบสอง หมายถึงทั่วประเทศที่ยกเว้นกทมนะครับ
รวมแล้วเนี่ยเป็นหมื่นฮะทางขวามือ ยังเยอะอยู่
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอ่อเราได้เตรียมกันไว้ ตลอด
ประมาณสัก ห้าหก เดือนที่ผ่านมานี้
ก็ยังมีการเตรียมความพร้อมอย่างนั้นไปตลอดนะครับ
บุคลากรทางด้านสุขภาพทั้งหลายเนี่ย
ก็พร้อมทั้งหมดแล้วเครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อมด้วย

เพราะว่าให้พร้อมเอาไว้แต่ว่าเตียงว่างไว้อย่างนี้ดีกว่า

เช่นเดียวกันกับเรื่องของความพร้อมด้านเวชภัณฑ์นะครับ
แล้วก็เครื่องช่วยหายใจที่ว่างอยู่นะครับ
อีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหก เครื่องนะครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นทรัพยากรทั้งหมด
ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของทางแพทย์พยาบาล
ยาก็ยังใช้ได้นะครับ

ที่เราบอกว่าเป็นยาที่เอาไว้ ลดอาการทั้งหลายเนี่ยนะครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นยารักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่อย่างน้อยใช้แล้วบรรเทาอาการลงมา

ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น กว่านะครับ
ใช้ได้ประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน

ส่วนยาข้างล่างนี่ก็เป็นยาประประกอบ
ที่มีเชื่อว่าน่าจะมีส่วนช่วยทั้งหลาย
ก็ จัดเตรียมไว้พอสมควรครับ